มีคุณผู้ชมหลายคนนะคะส่งไลน์มาเกี่ยวกับประเด็นนี้
บอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
เสียใจกับครอบครัวแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดรทั้งสามท่านด้วยนะคะ ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนมาร่วมงานกันครับข้างนะคะ
แล้วก็เพื่อนก็เหมือนกับเป็นการส่งเสียเธอเป็นครั้งสุดท้าย
เน็ตไอดอลสาวประเภทสองที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ไปกันที่วัดคันธามวันบ้านหนองม่วงตำบลทางขวางอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
กลุ่มเพื่อนมีการแสดงคาบาเร่ฟ้อนรำส่งดวงวิญญาณ
แล้วก็กล่าวแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
โดยยายชม้อยหอยเหล็กศิลปินตลกชื่อดัง
หลังเสร็จสิ้นงานศพแพนเค้กก็มีการปรึกษากับคุณแม่แล้วก็ญาติญาติ
ว่าจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็คืออาทิตย์นี้
จะมีการตั้งกองบุญถวายพัฒนาหารเพลแด่พระสงฆ์
ส่วน ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรและบรรจุอัฐิณวัดคันธามวัน
นายถิติวัฒน์ก็บอกว่าจะดำเนินการต่อไป
จะมีการนำภาพเก่าที่เคยออกสื่อไปแล้วหรือภาพที่ยังไม่เคยออก
อัพโหลดลงในเพจให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่ตลอดค่ะ
ซึ่งเพจขณะนี้มีบรรดาแฟนคลับรวมถึงประชาชนทั่วไป
ที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจ